วันนี้ก็ก็คืบหน้าไปพอสมควรนะ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ก็ให้รีบดำเนินการติดตามคนร้าย
ในคดีที่ที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อเป็นความมั่นใจของพี่น้องประชาชนว่าคนดีๆอย่าง กำนันเตี้ย
ไม่ควรจะตายฟรีแค่นั้นนะครับ
ผมก็อยากจะให้ประหารเลยครับให้มันรู้ไปเลย ว่ามันเป็นยังไง
ทำไมถึงทำแบบนี้แล้วผู้หญิงด้วยครับ
ถ้าว่าโมโหทะเลาะกันธรรมดาก็มาตบตีสั่งสอน
ผมก็ยังไม่ว่านะครับอันนี้มันฆ่าไปเลย
ผมมันทำมันแบบอุกอาจมากเลยครับ
ก็อยากจะรู้อะเนาะว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรถึงทำกับแม่อย่างนี้ เรากำหนดคือจะยังไม่เผา
จะยังไม่เผาค่ะจนกว่าจะจับคนที่ทำแม่ได้

คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าจับตามาก

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ช่วงเช้านะคะ
ตามกล้องวงจรปิดเนี่ยประมาณเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีก็ประมาณเก้าโมงครึ่ง
และจริงตามข่าวมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ
เพียงแต่ว่ากล้องที่สามารถจับคนร้ายได้จริง
มันไม่มีกล้องตัวไหนในจังหวะพอดีเลยนะตอนนี้นะคะ
ที่จะได้เห็นว่าเข้าไปลงมือแบบไหน
จะมีกล้องแค่หน้าบ้านเห็นตอนมาเห็นตอนลงมือแล้วออกนะคะ
แล้วก็กล้องภายในตัวบ้านแต่จะไม่เห็นลึกเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ในส่วนของคดีที่ว่านี้ที่บอกว่าเป็นคดีที่น่าจับตา
เพราะว่าพบตรลงไปเองนะคะแล้วก็เหตุที่เกิดเนี่ยเกิดกับกำนันในพื้นที่
มีการสันนิษฐานอยู่หลายประเด็นแล้วก็ตัดตัดทิ้ง
หรือว่าให้น้ำหนักน้อยลงไปแล้วหลายประเด็น
อาจจะค้างคาอยู่ค่อนข้างน้อยแล้วค่ะ
ก็คือเรื่องของการเจรจาเปิดทางที่ดินให้กับชาวบ้าน
กับเจ้าของที่ดินแห่งหนึ่งนะคะกับอีกแบบหนึ่งก็คือ
เรื่องของการจัดการเรื่องการทุจริตการปลอมสวมบัตรประชาชนนะคะ
ซึ่งในช่วงถัดมาหลังจากที่เกิดเหตุได้ระยะหนึ่งแล้ว
เกิดหนึ่งกุมภาใช่ไหมคะช่วงหลังเนี่ยเหมือนน้ำหนักมันจะมา
ขมวดกันอยู่ที่เรื่องของการเปิดทางที่ดิน
แต่ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะว่าสมเหตุสมผลกันไหม
แล้วการที่กล้องสามารถจับคนร้ายได้ในลักษณะแบบนี้
และรายละเอียดของ อาวุธออกมาแบบนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะคุณผู้ชม
ว่ามันจะสามารถบอกได้ตอนนี้เลยหรือนะคะว่า
เรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่จะทำให้ใช้ปืนขนาดนี้เข้าไปยิง
ในเวลาที่ จริงเราก็อุกอาจมากนะคะ
วันนี้ที่เรานั่งคุยกันในรายการคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เราจะต่อสายคุยกับคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
จากต่างจังหวัดแต่ว่าคนที่นั่งคุยกับเราค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ ท่านเคยมาออกรายการเรานะคะ
เรื่องผอก๊อฟตอนนั้นป้นร้านทองลบบุรีจำได้ไหมคะ?
ก็พยายามจะถามท่านบอกว่าจะเป็นเรื่องอื่นได้ไหม
ที่คนร้ายมาอาจจะชิงทองทำเป็นแบบกลบเกินชิงทอง
แต่เป็นประเด็นอื่นได้ไหมท่านบอกไม่ไม่น่าใช่
แล้วพอจบรายการเราแวบเดียวข่าวก็มาเลยค่ะว่าเจอทองนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันในรายการกับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยสวัสดีค่ะรอง สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเอาเบื้องต้นก่อนค่ะ
ก่อนที่เราจะคุยกับสายแรกที่หนองคายนะคะ
ถ้าตามข่าวเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นราวเก้าโมงครึ่ง

แล้วสามีของผู้ตายเพิ่งจะออกรถไป
คนร้ายก็มามาแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในบ้านเขาไม่กี่นาทีออกมา
แล้วก็ที่สำคัญคือขนาดของกระสุนคือ สิบเอ็ด มอมอนะคะ
คือตามข่าวตั้งแต่วันแรกเนี่ยบอกว่ายิงไปสองนัดพยานได้ยินเสียงสองนัดนะคะ
แต่ว่าที่เจอเนี่ยเจอปลอกกระสุนเนี่ยอยู่หนึ่งปลอกหัวกระสุนหนึ่งหัว
เอางี้ก่อนนะคะคือขนาดปืนจำนวนปอกจำนวนหัว

ก็จำนวนปอกก็แสดงให้เห็นว่ายิงไปกี่นัด
หัวกระสุนก็ยิงไปกี่นัด
แต่นี้ก็ถ้าเกิดใน นิติวิทยาศาสตร์เขาไปเก็บ และมีหัวเดียวนะครับ
หรือที่ศพมีอยู่หัวเดียวตรงอื่นไม่มีและมีปอกอันเดียว
ก็แสดงว่า อาจจะเป็นยิงนัดเดียว
แต่เสียงมันอาจจะสะท้อนมาในบ้าน
มันอาจจะท้อนเหมือนปั้งอะไรแบบดัง
มันก็อาจจะเป็นคนอาจจะคิดเป็นสองนัดได้
แต่ทุกอย่างต้องดูที่ศพดูที่หัวกระสุน
แล้วก็ดูที่ปอกสิ่งที่จะยืนยันได้อย่างอื่นยืนยันไม่ได้
เพราะปืนคราวนี้มันใช้สิบเอ็ดมมยังไงยิงปอกมันก็ต้องคัดออกมาอยู่ตรงนั้น
คือสมมุตินะคะถ้าเป็นสองนัดจริงถ้าจะเจอปอกต้องเจอสองปอก
ถ้าจะเจอหัวกระสุนต้องเจอสองหัวกระสุน
หัวสุนหรือถ้าหัวไม่เจอเนี่ย
หัวกระสุนมันจะกระเด็นไกลทะลุไปไกล

คือเรียนเอาข้อมูลตั้งแต่วันแรกนะคะคุณผู้ชมที่ที่มาถามนะคะ
ทีนี้ในส่วนของการใช้ปืนสิบเอ็ด สิบเอ็ดมมที่ถือว่าเป็นปืนที่มันพอจะบอกอะไรของคดีได้บ้างไหมคะ
คือปืนเนี่ยเราต้องมองก่อนว่าปืนเศษมเนี่ย
คนจะใช้เนี่ยคือหนึ่งต้องเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวงานกับปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะ
ไม่ใช่เจ้าที่รัฐเป็นครูแล้วมาใช้ก็ไม่ได้
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้นะครับ
เช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ได้
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถจะใช้ขออนุญาตสิบเอ็ดมมได้
แต่ถ้าเป็นคนธรรมดายกเพื่อ ฝึกยิงปืนเพื่อนักแข่งยิงปืนก็ได้
คนที่ใช้คือคือกลุ่มไหน
แต่ ถ้าเป็นปืนเถื่อนมันก็มี

แต่ถ้าว่าปืนตรงนี้มันโดยใช้กลุ่มคนที่เป็นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่
นะคะคือตามปกติเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเราพูดถึงปืนสิบเอ็ดมม.
ถ้าถูกกฎหมายก่อนถูกกฎหมายจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งใช้จริง

ไม่ใช่ว่าจะพกพาแบบไม่จำเป็นต้องใช้
จะเป็นเจ้าหน้าที่อย่างครูอย่างนี้มันก็มันไม่ได้เป็นเรื่องการปราบปราม
มันก็คงไม่ให้ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดากลุ่มคนที่น่าจะมีได้ง่ายที่สุด
ก็คือต้องเป็นนักกีฬา เพราะเป้าหมายชัดเจน นักกีฬา แต่ต้องได้การรับรองนะ
ต้องมีการรับรองอย่างพอสมควร แต่ถ้าเป็นปืนเถื่อนนะคะ
สมมุติเป็นปืนเถื่อนเนี่ยก็อะไรก็ได้แล้วก็ได้ซึ่งถ้าสมมุติเป็นปืนเถื่อนเนี่ย
เถื่อนขนาดนี้เนี่ยถือว่าเจอในตลาดเยอะไหมคะ
เพื่อนบ้านอย่างพูดตรงอย่างทางกัมพูชา
เพราะสมัยก่อนมีการลบกันเนี่ยปืนพวกนี้มันจะมี
แล้วก็พอหลังจากลบบ้านเมืองสงบมันก็จะนำเอามาขายในบ้านเรา
ผมจับเยอะมากเป็นปืนสิบเอ็ดมอมอ
ซึ่งในส่วนของมูลเหตุจูงใจ

แต่ประเด็นที่จะถูกพูดถึงมากกว่าในสองประเด็นนี้ก็คือ
เรื่องของขัดแย้งเรื่องที่ดิน
ซึ่งผู้ตายเป็นคนไปช่วยชาวบ้านในการเจรจากับเจ้าของที่ดิน

แต่อีกหนึ่งประเด็นจะว่าไปแล้วเขาก็ยังไม่ทิ้งหรอกนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านรองวิชัยนั่งคุยพร้อมกับจอมขวัญนะคะ
เดี๋ยวฉันจะคุยกันกับบรรณาธิการข่าวออนไลน์หนองคายนะคะ
เอาพี่นักข่าวในพื้นที่เลยค่ะคุณพัทรวินลีปานนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
เรียนถามแบบนี้ก่อนนะคะว่าดิฉันสรุปถูกไหมว่าณตอนนี้เนี่ย
ประเด็นข้อขัดแย้งหรือประเด็นที่อาจจะเป็นมูลเหตุจูงใจ
ยังมีที่น้ำหนักมากที่สุดอยู่สองประเด็นไม่ได้เหลือประเด็นเดียวอะค่ะ
คือพูดถึงกำนันกันนิกานะครับหรือกำนันเตี้ยนะครับ
ในพื้นที่เนี่ยประชาชนก็รักท่านนะครับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราที่ประเด็นที่ที่สื่อนำเสนอข่าวไป
เหมือนจะตรงกันหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ขัดแย้งเรื่องที่ดิน
กับในทุนในพื้นที่ครับค่ะแต่ประเด็นเรื่องที่พื้นที่ป่า
นะครับในพื้นที่อำเภอสังคมมีปัญหามานานตั้งแต่ สมัยคอสช.
ในพื้นที่ตำบลผาตั้งนะครับ ผมผมระบุเฉพาะตำบลผาตั้งนะครับ
แต่จริงแล้วมันก็ในอำเภอสังคมแทบทั้งหมดนะครับ

ซึ่งผืนป่าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นนายทุนจากนอกพื้นที่
ทางภาคกลางบ้างทางภาคใต้บ้างเข้ามาลักลอบปลูก
มาซื้อที่กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็ทำการปลูกสวนยางพารา
ก่อนหน้าที่จะทวงคืนผืนป่านะครับก็มีการปลูกสวนยางพารา
แล้วก็ผ่านมาเจ็ดแปดปีมันก็ใหญ่นะครับต้นต้นยางพารา
ทีนี้พอมีนโยบายทวงคืนผืนป่าปุ๊บ
ก็ร่วมปฏิบัติงานในการทวงคืนพื้นป่า
ก็มีจำนวนที่เยอะนะครับ

ซึ่งในทุนก็ออกนอกพื้นที่ไปเพราะว่ามันได้มาโดยไม่ถูกไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
อันนี้แยกเป็นประเด็นนะครับประเด็นเรื่องป่าก่อน
ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นมันจะเป็นอุทยานแห่งชาติป่าพันเท้าแก้งไก่
ซึ่งเป็นพื้นที่ครอบคลุมครอบคลุมในพื้นที่โซนเหนือของจังหวัดหนองคายนะครับ ค่ะ

หลังจากนั้นนะครับก็มีการดำเนินการมาซึ่งซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาก็หนีหมด เพราะว่าเป็นเป็นในทุนจากนอกพื้นที่เข้ามากว้านซื้อที่
ก็คือ ก็เอาตรงๆก็หน่วยงานรัฐในพื้นที่ปล่อยปละละเลยปล่อยให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งกำนันท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำตำบล
ซึ่งท่านก็ร่วมปฏิบัติหน้าที่ด้วยตลอดซึ่งซึ่งผมก็ไปทุกครั้งนะครับเวลามีมีกิจกรรมพวกนี้
อันนี้คือถ้าเริ่มจริงเนี่ยคือ ปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ยถ้าจะเริ่มในรอบล่าสุดก็เริ่มตั้งแต่นโยบายปี
ห้าเจ็ดแล้วก็ลากมาใช่ไหมคะ
เราต้องดูที่ต้นตอของปัญหาก่อนนะครับเพราะว่าหลายเรื่องที่ข่าวที่นำเสนอไปมันก็สับสนไปเรื่องสปก.เรื่องอะไรไป
แต่จริงแล้ว เราต้องมองตั้งแต่ประเด็นเรื่องเรื่องในทุนที่เขาเสียผลประโยชน์ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
พื้นที่มันไม่ใช่น้อยนะครับคุณจอมขวัญจำนวนหลายพันไร่อะครับ
เดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติเราพูดเรื่องเรื่องนโยบายทวงคืนผืนป่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยมันมันเป็นคนละเรื่องกันเลยกับนะ
ตอนนี้ถ้าจะพูดถึงเรื่องที่ดินสอปกรใช่ไหมคะ
ผมจะไล่เรียงให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็ทีนี้มาปุ๊บทีนี้หลังจากทวงคืนพื้นป่าเสร็จใช่ไหมครับ
ท่านกำนันซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยท่านจะต้องเป็นคนชี้แนวเขตแนวเขตป่ากับแนวเขตที่ พวกบุกรุกนะครับ
ซึ่งท่านจะต้องเป็นคนชี้นะครับเป็นคนชี้เลยว่าตรงไหนที่มันเป็นพื้นป่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ที่บุกลุก
ซึ่งถ้าไม่มีกำนันใครจะชี้ครับคุณจอมขวัญเอาง่ายๆครับ ค่ะ
แล้วทีนี้ประเด็นประเด็นที่สปกนะครับที่นายทุนคนนั้นนะครับให้สัมภาษณ์ไป
มันก็มีคำถามอีกว่าสปกเนี่ยสปกจะว่าสปกในพื้นที่จังหวัดหนองคายเนี่ย
ทำไมถึงยังไม่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือไม่ออกมาให้ข่าวกับสื่อว่า
ประเด็นการครอบครองสิทธิ์สปกรเนี่ยของคนต่างพื้นที่เนี่ย
คุณเข้ามาถือครองได้ยังไงอืมอย่างกรณีของคุณกำนันกันนิกาเนี่ย
ก่อนที่แกจะถูกยิงเสียชีวิตประมาณสองอาทิตย์เนี่ย
ได้คุยกับผมนะครับแล้วก็นัดกับผมเนี่ยเรื่องจะลงไปทำข่าวประเด็นนี้ครับ อ่า
ผมก็ได้คุยกับแกว่าเดี๋ยวผมลงไปเตะฟุตบอลยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ก็ท่านก็มาถูกยิงก่อนซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่า
เรื่องสวมสิทธิ์ท่านไม่ยุ่งเพียงแต่ว่าการซื้อขาย
แล้วก็ปิดทางสัญจรของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อน
ซึ่งเมื่อกำนันกันนิกาไปร้องที่อำเภอเนี่ย ทางอำเภอก็ส่งแค่ปลัดอำเภอผู้หญิงมามาพูดคุยครับกับนายทุน โดยเจ้าหน้า ค่ะ
ก็ไม่ได้ติดอาวุธอะไรออกมาสักอย่างเลยก็เหมือนเหมือนว่าชาวบ้านขัดแย้งกับนายทุนอยู่แต่แต่การดำเนินการของหน่วยงานรัฐเนี่ย ไม่ไม่ไม่กระทำการที่แบบว่า
หนึ่งในข้อขัดแย้งที่ที่อาจจะนะคะเป็นประเด็นให้เกิดเหตุนี้ได้เนี่ย
เท่ากับว่ากำนันกำนันกำนัน คู่ขัดแย้งคือเอกชนนอกพื้นที่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคือในพื้นที่นะครับคุณจอมขวัญกำนันกันนิกากับผมเนี่ย
อ่าร่วมงานกันมาหลายครั้งและท่านก็เป็นที่รักใคร่ของของในชุมชนมาก
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่าทรายหรืออะไรต่างในตำบลผาตั้งเนี่ยผลประโยชน์เยอะนะครับ
ค่ะอ่าก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วขัดแย้งในชุมชนเนี่ย
อย่างมากก็ผิดใจกันแล้วก็นินทาว่าร้ายกันปกติครับ
แต่ถึงถึงจะขนาดที่ว่า มายิงกันทิ้งอะ
ไม่มีหรอกครับในพื้นที่อำเภอสังคมแทบจะไม่มี
ประเด็นเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยในพื้นที่สังคมส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องชู้สาวแล้วก็ผัวเมียฆ่ากันประมาณนี้ครับ
ส่วนที่จะเป็นมายิงในพื้นที่หนองคายเลยก็ว่าได้ครับ
จะไม่มีครับแบบนี้ไม่มีนอกจากว่า
ในทุนจากนอกพื้นที่ที่เสียผลประโยชน์
แล้วก็กลุ่มบุคคลที่เสียผลประโยชน์จากเรื่องที่ดินหรือเรื่องอะไรต่างเนี่ยครับ
ซึ่งขออนุญาตขออนุญาตเพิ่มเข้าไปค่ะคุณพัทรวินค่ะ
คือว่าเท่ากับว่าสองสัปดาห์ก่อนที่ได้คุยกับกำนันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำนันได้พูดถึงเรื่องนี้ว่ามีคนมาขู่กังวล อาจจะเป็นอันตรายอะไรอย่างนี้
บอกว่าเดี๋ยวผมจะลงมาดูให้เพราะว่าในทุนตรงเนี้ย
ผมก็ดูแล้วครับว่าที่สอบประกอบคุณจอมขวัญก็รู้ว่ามันซื้อขายไม่ได้
ต้องไหมครับแล้วยิ่งเป็นคนนอกพื้นที่คุณมาสวมสิทธิ์ได้ยังไง
แต่ถ้าถามชาวบ้านเขาก็ไม่กล้าให้ข้อมูลอยู่แล้วเพราะว่าชาวบ้านก็เป็นคนขายขายที่สอบประกอบให้เขาเอง
ซึ่งมันก็ต้องไปถามเจ้าที่สอบประกอบหนองคายผมถึงตั้งคำถามนะครับว่า
ทำไมเจ้าที่สปกรหนองคายอะก็ฝากถึงท่านรัฐมนตรีธรรมนัสด้วยครับ ค่ะ
ต้องลงมาดูตรงนี้ครับแล้วต้องลงมาดูแบบเป็นระบบเลยทั้งจังหวัดเลยครับ

ซึ่งในส่วนของเจ้าของที่เนี่ยนะคะคือคือณตอนนี้ถ้าเราพูดเอานะตอนนี้ก่อนนะคะ
คือเจ้าของที่ที่มีปัญหาจนกระทั่งมีปากเสียงกันเนี่ยก็คือคนนอกพื้นที่ที่มาได้สิทธิ์สปกที่หนองคาย

ที่จริงแล้วคือไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วถูกไหมคะ
สอบประกอบเนี่ยมันซื้อขายไม่ได้อยู่แล้วครับคุณจอมขวัญ

ก็คือต้องตกเป็นของทายาทเท่านั้นถ้าถ้านอกจากนั้นคุณก็ต้องคืนสิทธิ์นะครับ

คุณคุณพัทรวินคะคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่บอกว่าเหมือนกับตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับแบบมีน้ำหนักมากที่สุดในข่าวนี้เนี่ยนะคะ
คือตอนที่มีปากมีเสียงกันเนี่ยมันมันรุนแรงแค่ไหนหรือว่าเอาเอาจริงเลยนะคือมันรุนแรงขนาดที่เหมือนกับมันจะพามาสู่เหตุทำร้ายกำนันได้เลยหรือเปล่าคะ
คือประเด็นเรื่องทะเลาะกันนะครับหลังจากที่เขามาพูดคุยกันถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ก็มีไปลงประจำวันไว้ที่โรงพัก
ผมมองว่ามันทำเป็นขบวนการซึ่งมันไม่น่าจะเตรียมการได้เร็วขนาดนั้น
มันต้องมีการวางแผนที่นานพอสมควรนะครับ

แล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีการนัดคุยกันก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราเลยใช่ไหมคะ
โดยกำนันเนี่ยท่านก็ไปร้องที่อำเภอที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ

อำเภอก็ส่งประหลัดมาเจรจา

ไม่เป็นผลทีนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกำนันน่าจะบอกผู้ใหญ่ของจังหวัดนะครับ

คือฉันเข้าใจความความผัวพันนัวเนียของของเรื่องผลประโยชน์เรื่องที่ดินนะคะ
แต่ประเด็นคือว่าถ้าเอารอบล่าสุดนะคะ
คือยี่สิบเจ็ดมกราคมแล้วเกิดเหตุหนึ่งกุมภาถูกไหมคะ

ก็อืม อะไม่

แต่ลักษณะการก่อเหตุเนี่ยผม
ผมว่าท่านท่านรองแต้มก็น่าจะพอมีข้อมูลนะครับ
เพราะว่ามันลักษณะการก่อเหตุแบบนี้
มันต้องมีการเตรียมการมาพอสมควรนะครับ

มันไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยซ้ำ

มันสะสมมาเรื่อยนะครับเรื่องที่ดินในพื้นที่สังคม

แล้วท่านก็ยังต้องได้ชี้อยู่นะครับ

สมมุติว่าคุณจอมขวัญมีที่อยู่พันไร่เนี่ย
ถ้ากำนันชี้ว่าที่ตรงนี้คือที่ป่าคุณจอมขวัญจบเลยนะครับ
ไม่ได้สามารถครอบครองที่ต่อไปได้เลยนะครับ
คุณพัทรวินคะถ้าเรียนสรุปผิดคุณพัทรวินบอกดิฉันนะคะ
คือที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กำลังจะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่มีน้ำหนักมากที่สุด
คือกำลังจะบอกว่ามันต่อเนื่องเลื้อรังยาวนานมาระยะพอสมควร
แล้วก็ที่ปะทะกันในแง่ของคารมเนี่ยนะคะคือ
คือเรื่องของการลงบันทึกประจำวันมันเกิดขึ้นคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
แล้วเกิดเหตุทำร้ายกำนันเนี่ยหนึ่งกุมภาพันธ์ถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปแล้วก็ให้น้ำหนักนี้มากที่สุด
มันอาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมาที่นี่
ฉันสรุปถูกไหมคะคุณจอมขวัญถ้าได้ดูคลิปตอนท่านกำนันถูกยิงนะครับ
ท่านกำนันท่านก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนชาวบ้านทั่วไป
ก็ขายของทำกับข้าวปกติซึ่งซึ่งท่านไม่ได้เคยคิดว่าจะมีใครมาทำร้ายท่านขนาดนี้แต่
แต่หลายเรื่องมันบรรจบกันไปหมด
เพราะว่าช่วงปลายปีประมาณช่วงวันที่ยี่สิบกว่าของเดือนธันวาปีที่แล้วอะ
ทางกองปราบเนี่ยก็มาจับ ประหลัดอำเภออดีตประหลัดอำเภอสังคม
ซึ่งจุดเริ่มต้นของการสวมทะเบียนบัตรประชาชนปลอม

อืมซึ่ง คือมันมันมีเคสกับคนลาวนะครับคนลาวที่คดียาเสพติด
แต่มันมีบัตรประชาชนเป็นของคนไทยประมาณนี้ครับ
ทางทางตำรวจกองปราบก็เลยดำเนินการสืบสวนมาเรื่อย
จนกระทั่งมีข้อมูลที่ชัดเจนเขาก็จับ
แล้วประเด็นก็คือผู้ต้องหาในคดีนี้ก็อยู่ในตำบลผาตั้งก็หลายคนนะครับมันมันมัน
มันจบกันไปหลายเรื่องคุณจอมขวัญครับ
เดี๋ยวนะคะคือประเด็นนี้ที่เปิดเอาไว้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเรียนขอพักโฆษณาสักครู่
ท่านรองวิชัยนั่งฟังอยู่นะคะคือที่ฉัน
คือถ้าถ้าฟังคุณพัทรวินอย่างเราคนนอกพื้นที่นะคะ

คือฟังแล้วเหมือนโอ้โหน้ำหนักเพียบเลยนะเรื่องที่ดิน

คือที่ที่นักข่าวพูดเนี่ย มีน้ำหนักหมดเลย
อย่างเช่นถ้าพูดเรื่องสอบประกอบเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างที่ทางนักข่าวพูดเนี่ย
มันทำให้เกิดความเสียหายกับเจ้าของที่ดินนะครับ
ถ้าเกิดเขามีที่ดินแล้วมียางเป็นพันไร่เนี่ย

นี่เป็นประเด็นได้สำคัญพอสมควรเลยเพราะ
แต่ถามว่า ถ้าจะยิงกำนันคนนี้
กำนันคนใหม่มาก็ต้องไปยืนเขตเหมือนกัน
ก็ต้องมาชี้ ก็ต้องทำหน้าที่เดียวกัน ก็ทำหน้าที่เดียวกัน

หน่วยงานรัฐจะต้องออกออกกันมามามาลุมมาตุ้มกัน
ไอ้เจ้าคนที่เจ้าของที่ดินไอ้ไอ้นายทุน

คือทำ แต่ถ้าถ้าจะทำมันก็ต้องเจ็บแค้นล่ะ
เพราะอาจจะเป็นต้นคนต้นต่อคนคนดำเนินการ

คุณผู้ชมฟังแล้วอย่าเพิ่งตัดสินทางใดทางหนึ่งนะคะคือ
คุณพัทรวินให้ข้อมูลเหมือนกับที่
ทางท่านรองวิชัยพยายามจะวิเคราะห์เพราะว่า
เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งประเด็น

ซึ่งคุณผู้ชมคะอันนี้ไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงมาก

เรียนขอพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

แล้วคุณผู้ชมเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าการสวมบัตรประชาชนมันเป็นคดีอะไรอะ
มันไม่เห็นจะน่ามีอะไรเลยมันจะเป็นเรื่องผลประโยชน์อะไร

คุณผู้ชมคะเราคุยกับคุณพัทรวินต่อนะคะ
เดี๋ยวจะให้ทางรองวิชัยได้วิเคราะห์นะคะ
เพราะว่า เรียนก็ไม่แน่ใจว่าควรจะน้ำหนักไปทางไหนนะคะ
คุณพัทรวินค่ะ ค่ะ คุณพัทรวินในกรณีเรื่องของบัตรการสวมบัตรประชาชนเนี่ย สวัสดีครับ
คือเรียนเข้าใจถูกไหมคือถ้าเรื่องนี้มันพูดแค่นี้มันจะดูผิวมาก
แต่ว่าถ้าถึงขนาดมีค่าราชการถูกจับจากเรื่องนี้
เท่ากับว่าจะต้องมีข้าราชการอีกจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะโดนจับ
คือปัญหาเรื่องนี้มันไม่ใช่เฉพาะข้าราชการนะครับ
เพราะว่าคนในพื้นที่ตำบลผ่าตั้งซึ่งเป็นตำบลของท่านกำนันเนี่ย
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเป็นตกเป็นผู้ต้องหาด้วยเลยนะครับ
แล้วพฤติกรรมของขบวนการพวกเนี้ย อ่าบัตรประชาชนปลอมเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
มันก็เอาไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะขบวนการยาเสพติด
ตำบลคำด้วงเป็นพื้นที่สีแดงเรื่องยาเสพติดโดยตรงอยู่แล้วครับ
มันใหญ่แค่ไหนคะเรื่องเรื่องขบวนการสวมบัตรประชาชนในพื้นที่
คือมันมีมานาน
นะครับแต่เพราะเอิญว่าเวลามีการจับกลุ่มเนี่ยเจ้าที่เขาก็ไม่ค่อยสนใจ

แล้วมันมีบัตรได้ยังไงผมก็ตั้งข้อสังเกต
พอตั้งข้อสังเกตเรื่อยเข้าผมก็พูดกับเจ้าที่ครับว่า
ทำไมไม่ลองตรวจสอบดูก็ไม่ไม่น่าจะเป็นกองปราบนะครับ
ขอเอาเรื่องไปดำเนินการต่อในในทางลับจนนำมาสู่การจับกลุ่มครับ
แล้วตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยนะคะในส่วนของข้าราชการก่อน
ในส่วนของข้าราชการเนี่ยคนที่ถูกจับไปแล้วเป็นเป็นระดับประหลัดอำเภอเหรอคะ
ก็ดูแลงานทะเบียนนะครับ อ่าและณตอนนี้เนี่ยเรื่องเรื่องของข่าวนี้นะคะ
เรื่องขบวนการที่ว่านี้เนี่ยมันมันดำเนินเรื่องไปถึงไหนคะ
ก็ตอนนี้คดีของท่านประหลัดเนี่ยก็น่าจะถูกพอถูกจับไปปุ๊บ
ก็น่าจะสู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
แต่ส่วนในพื้นที่กระบวนการในพื้นที่มันก็ยังอยู่
คุณจอมขวัญต้องคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าขบวนการสวมบัตรเนี่ย
ถ้าคนในพื้นที่ไม่ให้ไม่ไปเซ็นรับเข้าทะเบียนบ้านเนี่ย
มันไม่สามารถเข้าได้อยู่แล้วครับ เมื่อมันเกิดจากตำบลผาตั้ง
ซึ่งกำนันก็เป็นคนอยู่ตะบนผาตั้ง ท่านก็ต้องรู้เห็นอะไรหลายอย่าง
แล้วก็น่าจะสร้างความไม่พอใจคือเราต้องมองหลายมิตินะครับ
ว่าการประเด็นทางทางงานหัวกำนันเนี่ยมันมันผมมองดูมันหลายมิติอยู่ครับ
ซึ่งเรื่องกรณีเรื่องสวมบัตรประชาชนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
กำนันเคยได้คุยกับคุณพัทรวินไหมคะว่า เนี่ยก็ว่ารู้สึกว่ามีใครจับตาดูอยู่
มีใครขู่มีใครอะไรท่านหรือเปล่าค่ะ
คือถามว่าเรื่องขู่ท่านไหมไม่มีหรอกครับไม่มีใครไปขู่ท่านกำนันหรอก
แต่ท่านกำนันก็รู้บางทีผู้นำชุมชนเนี่ยเขารู้แต่เขาพูดไม่ได้ครับ
บางทีไปพูดกับหน่วยงานรัฐเนี่ยก็เหมือนกรณีสอบประกอบเนี่ย
มาสอบประกอบนิดหนึ่งครับกำนันก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เองว่าให้มาดู
แต่แทนที่จะมาดูให้ชัดเจนก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรเลย
เพราะว่าคือมันไม่ต้องดูมากครับคุณจอมขวัญที่สอบประกอบ
เมื่อดูนิดเดียวก็รู้ว่าคุณเป็นคนต่างถิ่นคุณมาซื้อที่สอบประกอบจากชาวบ้าน
ซื้อขายไม่ได้แค่นั้นก็จบแล้วครับ
ถ้าถ้าคนจะทำงานหน่วยงานรัฐที่จะทำงานเพื่อเพื่อประชาชนจริงๆนะครับ
คือคุณพัทรวินเนี่ยนะคะไม่ไม่ใช่เป็นแค่บรรณาธิการข่าวออนไลน์หนองคายเท่านั้นนะคะ
คุณพัทรวินรู้จักกับกำนันส่วนตัวมามานานแค่ไหนแล้วนะคะ
ผมรู้จักกับท่านมานานเป็นสิบกว่าปีแล้วครับเยอะนานมากนะครับ
คือ ทำงานร่วมกันมาตลอดครับเพราะว่าท่านกำนันเนี่ย
คือคนทำงานเลยแหละคือภาคประชาชนของจริงแม้ว่าจะเป็นกำนันก็ตามใช่ไหมคะ
คือคุณจอมขวัญครับที่อำเภอสังคมเนี่ยกำนันผู้หญิงเนี่ยสามตำบลนะครับ
คือตำบลสังคมตำบลนางิ้วแล้วก็ตำบลผาตั้งนะครับ
มีสี่ตำบลเนี่ยกำนันปลาเข้าไปสามคนนะครับสามผู้หญิง
แล้วทำงานเก่งทุกท่านนะครับเป็นคนที่ทำงานดีทุกคนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คือเหมือนกับคนคนรู้จักกันมาสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ
คือกำนันไม่เคยรู้สึกระแวงหรือรู้สึกสงสัย
ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายเลยเหรอคะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ครับคือเวลาท่านกำลังมีประเด็นอะไรที่มันเกี่ยวกับอ่า

คุยผมก็มีเวลาก็ลงไปดูให้
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูให้
ซึ่งถ้าท่านถูกปองร้ายหรืออะไรต่างท่าน

ผมยังตกใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เหมือนที่ผมบอกคุณจอมขวัญไปตอนแรกครับว่า

จากว่าคนนอกพื้นที่ซึ่งมาเสียผลประโยชน์
ในพื้นที่ตรงนี้น่าสนใจมากครับ

มันประชาชนทั่วไปไม่มีใครใช้แล้วครับสิบเอ็ดมมมีแต่

ตกลงกระสุนเนี่ยเข้าที่กำนันเนี่ยกี่นัด

เข้ากระสุนฝังในหนึ่งนัดนะครับ

คือแล้วที่ที่มีพยานบอกว่าได้ยินเสียงสองนัดเนี่ย
อาจจะเป็นเสียงสะท้อนอย่างที่ท่านรองแต้มบอกก็ได้ใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่สองนัดแน่ใช่ไหมคะที่ตัว
เชี่ยวชาญเรื่องปืนต้องต้องฟังรองแต้มนะครับประเด็นนี้
แต่ว่าที่ที่ตอนนี้ที่ยืนยันมาที่ผ่าออกมาคือหนึ่งนัดถูกไหมคะ
ถูกครับ อ่าแล้วก็ในส่วนเรียนถามถึงหลักฐานค่ะ
ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ตกลงมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดิมเป็นสีออกน้ำเงิน
แล้วก็พ่นทับเป็นสีแดงที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ
มอเตอร์ไซค์นะครับหลังจากที่ไปเจอที่หนองสาคลองใหญ่นะครับ
บ้านสะคองพัฒนาหมู่สามตะมนต์คำด้วงครับอำเภอบ้านผือเนี่ย
ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุเนี่ยผมผมจับจากจากบ้านกำนันไปเนี่ยตอนยี่สิบสองกิโลครับ
รถเนี่ยจริงแล้วคนร้ายมันโยนลงน้ำทั้งคันนะครับ
จนลงจมน้ำทั้งคันเลยทีนี้ประเด็นก็คือที่เป็นข่าวไปว่ามีถอดล้อถอดอะไรน่ะ
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยไปไปเอารถไปล้างแล้วก็ไปเจอ ไปเจอรถคันนี้แหละ
ก็ลากขึ้นมามันก็เลยถอดล้อถอดอะไรเอาอะไหล่รถไปไปแต่งรถรถน้องๆนะครับ
แล้วก็เอาลงน้ำเหมือนเดิมอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็โยนไปลงน้ำเหมือนเดิมก็มีคนไปเจอกำนันตำบลคำด้วงเนี่ย
ก็เลยโทรประสานตำรวจก็ออกไปตรวจสอบกันนะครับ
แล้วหมวกหมวกกันน็อกเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ยตกอยู่คืออยู่ในน้ำด้วยหรือว่าอยู่บนฝั่งคะ
หมวกกันน็อกผมผมไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่อยู่ตรงไหนเพราะว่าตอนที่เจอหมวกกันน็อกเนี่ย
ผมกลับมาก่อนแล้วผมเจอแต่รถแล้วผมก็เลยรีบมาส่งข่าวครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณพัทรวินค่ะเดี๋ยวก่อนฉันจะขอบคุณคุณพัทรวินค่ะ
มีประเด็นไหนที่อยากให้เรารวมเอาเข้ามาก่อนที่จะคุยกับท่านรองแต้มไหมคะ
คือประเด็นนะครับก็คือถ้าจะถามว่าความขัดแย้งในพื้นที่กับชาวบ้านในพื้นที่
ทั้งเรื่องเงินวัดเงินวัดเนี่ยผมก็เป็นคนลงไปทำข่าวเอง
ซึ่งซึ่งเงินวัดเนี่ยเงินกระถิ่นจำนวนมันนิดเดียวเองแปดหมื่นห้าจริงแล้วเงินมันมากกว่านั้น
แล้วก็เป็นคนที่ภายในวัดนั่นแหละหอบเงินหนีซึ่งท่านกำนันก็ไปไปไปไปพบแล้วก็ไปพูดคุยกันซึ่ง
ในชุมชนเขาเขาสามารถคุยกันจบกันรู้เรื่องเข้าใจดีไม่มีปัญหาครับตรงนี้
ส่วนประเด็นอื่นในชุมชนผมกล้าฟันทงกับคุณจอมขวัญเลยว่า ขัดแย้งกันแค่ไหนเขาก็ไม่ฆ่ากันครับ
นอกจากว่าจะไปขัดแย้งกับนายทุนนอกพื้นที่ซึ่งลักษณะการก่อเหตุเนี่ย ผมทำข่าวมาก็หลายปีผมดูแล้วมันเป็นขบวนการเลยครับ
มันมันมันต้องมีคนโปรงการอย่างดีครับคนที่เฉียวคุณประโยชน์เนี่ยผมมองว่าถ้าไม่มีกำลังสักคนถึงใครจะไปพี่พื้นที่ป่านะครับ

ทีนี้ค่ะเรียนต้องขอบคุณคุณพัทรวินก่อนนะคะ

สองประเด็นก็คือเรื่องกระบวนการปลอมสวมบัตรประชาชนกับเรื่องของการชี้ที่ดินสปก.
ซึ่งท่านรองคิดว่า หรือท่านยังไม่อยากฟันธง จริงๆ น้ำหนักทั้งสองอันเนี่ย มีน้ำหนักทั้งทั้งหมดเลย เพราะอย่าง อย่างเรื่องที่สปกเนี่ย น้องต้องคิดว่าถ้าเกิดกำนันเนี่ย อืม
ไป ต่อสู้เรื่องนี้เนี่ยนายทุนจะต้องเสียผลประโยชน์เนี่ย
ท่านท่านค่ะเรียนขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตพักโฆษณา
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กลับขออภัยค่ะ กำลังวิเคราะห์อยู่
คุณผู้ชมขอพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์

สปกตรงนั้นเนี่ย เป็นนับพันไร่ ถ้าเรา กำนันไปจัดการหรือหน่วยงานรัฐไปจัดการ ซึ่งเขาอาจจะเข้าใจว่ากำนันเนี่ยเป็นคนไปชี้เป้าหรือชี้อะไรต่างๆ เขาเกิดความเสียหายมากนะแล้วถ้าเป็นพันไร่แล้วถ้าเกิดเขาปลูกยางอีกอะ มันก็เป็นมูลเหตุได้ที่เขาเกิดคค่ะ วามแค้น ที่จะ จัดการกับกำนันได้แต่เราก็มาโยงอีกว่าทุกถ้าเกิดผมฆ่ากำนัน กำนัน

ท่านรองวิชัยคะแต่เรียนเข้าใจที่ที่เมื่อสักครู่นี้คุณภัทรวินบอกนะคะคือว่าคือเรื่องมันค่อนข้างยาวนานแต่ทีเนี้ย ครั้งล่าสุดที่มีการลงบันทึกประจำวันคือห่างจากวันเกิดเหตุไม่ กี่วันคำถามคือว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติไหมคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นความขัดแย้งขณะที่ถึงกับแบบขึ้นโรงพักกันแล้วไม่กี่วันต่อมาคู่ขัดแย้งจะครับ

สองคนที่เซ็นรับรองไง เซ็นรับรองอีกผู้ใหญ่บ้านกำนันอาจจะเป็นคนผู้เฒ่าผู้แก่อะไรอะเซ็นรับรอง
คนนี้ก็โดนอีกเพราะถือว่าเป็นร่วมขบวนการ ประหลัดอำเภอนายอำเภอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นะ
ถ้าสมมุติการสวมบัตรประชาชนเกิดขึ้นหนึ่งใบเนี่ยแวดล้อมที่จะทำให้หนึ่งใบนี้สมบูรณ์มัน
ถ้าฟังจากท่านรองก็คือเกินสิบคน
ผมว่าร่วมร่วมอะร่วมร่วม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างที่คุณพัทรวินบอกจากในพื้นที่ว่า
และถ้ามันปลอมเยอะล่ะ และถ้ากำนันไปขัดฝางล่ะ มัน ค่ะ

กำนันก็ต้องขัดขวางเจ้าหน้าที่รัฐ
กลับไปกลุ่มคนที่หากินตัวนี้
ถ้านอกเหนือจากสองมูลเหตุจูงใจนะคะ

ตามที่คุณพัทรวินเล่าให้ฟังจากในพื้นที่

เพราะว่าไปทั้งสืบจังหวัดไปทั้งสืบภาคเลยนะคะ

แล้วคือภาคจังหวัดคือดูหมดนะคะ
สำหรับคดีนี้คำถามคือว่า

โดยเฉพาะเรื่องปืนถ้าทางคนร้าย
เดี๋ยวเราจะดึงกล้องวงจรปิดขึ้นมาให้ดูนะคะ

ท่าทางเดินขนาดอาวุธ

ก็คือผมมองดูนะ

มาจอด แล้วก็ลงไป

ดูสังเกตเห็นไหมเขาใจเย็นมาก แล้วคนนี้คนร้ายเนี่ยธรรมะทแมงมาก
ผมว่าคิดว่าอายุเนี่ยไม่เกินสี่สิบ ฮะท่านดูได้ขนาดนั้นเลย
ผอ.ก๊อฟ เพราะ ไม่เหมือน คดีปล้นทองลพบุรี
พอก๊อฟเนี่ยตั้งใจไปซื้อเพื่อพางเพราะมันเป็นเป็นกางเกงที่ขายตามตลาด
แต่น้องดูกางเกงตัวนี้เขาใส่เนี่ยเหมือนพอดีเลยนะ ธรรมัดทแมง
แสดงว่ากางเกงตัวเนี้ยเขาใช้ประจำด้วย ฮะท่านรองเราดูได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เรารู้เราวิเคราะห์นะครับเราดูแล้วลองดูรองเท้านะครับ
ผมมาดูรองเท้าตอนที่ขึ้นรถเนี่ยเป็นรองเท้ามันคล้าย
เป็นของคล้ายข้าราชการเป็นคล้ายแบบเหมือนคอมแบตหรือเป็นรองเท้า
แบบที่ลงไปดูรองเท้า ดิฉันลองลองแย้งท่านแทรกนิดเดียวค่ะ ถ้าถ้านะคะ ครับ
ถ้าเราคิดว่าขนาดปืนท่าทางหรือมาจนเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องรองเท้ากับกางเกง
คือถ้ามันจะพอเหมาะพอเจาะแปลว่าไม่มืออาชีพแล้วสิคะโอ้โหทิ้งหลักฐานไว้เต็มเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นไม่ใช่มืออาชีพที่บอกว่าเป็นมือปืนรับจ้างหรอก
ผมว่าเป็นมือเป็นรับจ้างแบบ คือคือไม่ใช่ รับจ้าง ตลอดไม่ใช่งานหลักไม่ใช่งานหลัก
ถ้า แต่ว่าถ้าผมไม่ใช่มือปืนรับจ้างแบบอาชีพไม่ใช่
แต่ถ้า ขนาดปืนปืนกางเกงรองเท้าหรือท่าทางที่เป็นอย่างที่ท่านรองบอกเนี่ยนะคะ
คือโดยเฉพาะกางเกงกับรองเท้าอย่างนี้
คือเขาจะยอมทิ้งหลักฐานให้ให้จำกัดวงเข้ามาว่า

รองเท้ามันไม่จำเป็นต้องจำกัดวง
มันเป็นรองเท้าที่ใครใส่มีใส่ก็ใส่ได้
คนร้ายไม่เคยได้คิดเรื่องรองเท้าหรอก
ถ้าจะคิดเนี่ยคิดที่เขาโจรร้ายจะกลัวที่สุดคือเรื่องใบหน้า
แต่เราถึงต้องใส่ใส่หมวกใบหน้า
อย่างอื่นเนี่ยคนร้ายไม่ค่อยไม่ค่อยระวังเห็นไหม
น้องดูสิสังเกตไหมคนร้ายคนนี้
เขาไม่ได้ระวังอะไรมากเลยถุงมือก็ไม่ได้ใส่
ใช่ไหมถ้าเป็นคนร้ายมืออาชีพถุงมือก็ต้องใส่นะ
เดี๋ยวนะคะท่านท่านรองกำลังจะบอกว่า
เขามีความเชี่ยวชาญแน่แต่ไม่ได้ทำอาชีพ
ที่เป็นมือปืนไม่ใช่แต่บางทีมันอาจจะรับงาน
นายผมเอาเองผมทำเอง
หรืออันนี้มีฝีมือทุกคนรู้ฝีมือไอ้นี่ดี
ก็ไปเอาชื่อมามาทำให้

เรียนขออนุญาตครอบครัวพูดถึงประเด็นนี้นะคะ
คือการยิงที่หัวแล้วที่ผ่าออกมาคือนัดเดียวตามข่าวเนี่ยนะคะ

คือวิธีการแบบนี้มันบอกกลุ่มคนได้ไหมคะ ก็บอกได้

คือคือเพื่อยิงยิงยิงถ้าจะยิงคนเพื่อให้ตายให้เร็วที่สุด
แล้วเรารับเป้ามาว่าจะต้องยิง

เขาจะไม่ยิงที่อื่นหรอกเพื่อต้องยิงให้ตาย
น้องเห็นไหมเขายิงนัดเดียวแล้วก็ไปเลย

เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ากระสุนเข้าทางหน้าหรือข้างหลัง
อย่างนี้ค่ะท่านรองคือเวลาเราหมดแล้ว

ยังมีจากในพื้นที่อีกหลายท่านทีเดียวนะคะ

เบื้องต้นเราจบรายการวันนี้เท่านี้
ข้อมูลที่ท่านอธิบายให้เราฟัง

เดี๋ยวถ้ามีคืบหน้าอาจจะรบกวนอีกนะคะ
โดยเฉพาะถ้ามีความคืบหน้าจากในพื้นที่

ยังไงวันนี้ขอบคุณท่านรองวิชัยก่อน
ขออภัยอากาศเย็นไปหน่อย

คุณผู้ชมคะอยากให้ตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
เพราะว่าการสังหารข้าราชการ

ทำให้ผบตรลงไปดำเนินการเรื่องนี้